ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยนะคะก่อนที่จะสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ก็มีการประกาศรายชื่อผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในเกมนี้แล้วค่ะ
ผู้ตัดสินชาวฮ่องกงทำหน้าที่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย
บุกไปเยือนสหรัฐอารับเอมิเรตนะคะ โดยหลิวก๊กหมันในวัย สามสิบแปด ปี
ก็เคยไล่เทียทรบุญมาทันออกจากสนามในช่วงท้ายเกมของฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือก
ซึ่งเกมนั้นไทยก็บุกไปแพ้ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อสาม โดยนัดที่สามของรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย التايلاندي طرد.
จากนั้นก็จะเดินทางต่อสู่ประเทศอิราณค่ะเพื่อแข่งขันกับอิรักในนัดที่สี่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมค่ะ